อีกหนึ่งจังหวัดคุณผู้ชมครับอยากจะพาไปจริงเพราะว่าเราไม่ได้พาไปที่จังหวัดแห่งนี้
ขึ้นเหนือไงน้องใบตองคุณ ชิสา ลำพูนก็ไปแวะกันได้นะจังหวัดนี้น่าเที่ยวผม บอกแบบนี้ละกันแล้วพอคุณไปเที่ยวลำพูนปุ๊บคุณก็ไปกราบไหว้พระกันซะด้วยโดยเฉพาะที่นี่เลยครับค่ะ ค่ะ จริง
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาเหมารถมาเลยนะ
เพื่อมาที่จังหวัดลำพูนที่วัดแห่งนี้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
อะไรบ้างล่ะนอกเหนือจากพระแล้วที่เขามากราบไหว้กัน
ก็ไปกราบไหว้ต้นตะเคียนยักษ์สองต้นที่มีความยาวกว่าหกเมตร

โอ้โหเขาก็มากราบไหว้ที่นี่แล้วเขาบอกว่ามีตำนานเล่าขานกันมาคือ
มีคณะผู้สัทธานำมาเก็บเอาไว้ที่วัดสำหรับต้นตะเคียน
สองต้นยักษ์นี้นะมาไว้ที่วัดแห่งนี้
เพื่อมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
แล้วอย่างที่เห็นต้นตะเคียนเปลี่ยนสี

ก็คือพระครูบรรพฤษ

แวะเวียนมาทำบุญที่วัดกันเนี่ยก็เยอะนะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่ามีต้นตะเคียนยักษ์ถูกอัญเชิญมาไว้ที่วัด

ใครที่ขอโชคขอลาบแล้วได้กลับไปมันก็มี
ขณะที่คนที่เขาไม่ได้โชคไม่ได้ลาบกลับไป

คือท่านเองก็ฝากมานะครับว่าเข้ามาในวัดเนี่ย
เป็นการเสริมบารมงบารมีอะไรกันก็ว่ากันไปแต่เรื่องของโชคลาภนะคิดว่ามันเป็นของแถมบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้อันเนี้ยก็ต้องว่ากันไปตามนั้น